อะตั้งตางานโดเดเอ๊ะมันมาได้ยังไงนะ

ไม่ใช่เส้นแบ่งเลนแบ่งฝั่งนะ
แต่มันขวางอยู่ตรงกลางจริง

เสาหรือถนนอะไรเกิดก่อนกัน

หน่วยงานสองหน่วยคุยกันไหม อ่า

ทำไมตอนจะสร้างสะพานไม่เลี่ยงเสาหน่อย

เรียกไม่ได้ก็ไปคุยการไฟฟ้าให้ขยับเสาหน่อย
หรือถ้าเกิดเสาไฟมาทีหลังไม่เห็นเหรอ
ว่าสะพานมันอยู่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วทำไมไม่เขยิบมาหน่อย
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมจุดตรงนี้อยู่ตรงสะพานข้ามคลอง
ชนลประธานที่หมู่สิบสองนะคะ
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนักข่าวนะเมื่อวานอะลงไปดูก็เห็นภาพแบบนี้เออ
มันจริงมันเกิดอันตรายได้เลยนะ
ถ้าเกิดคนไม่ชินเส้นทางแล้วก็มาพุ่งชนเนี่ยค่ะ
เราไปถามข้อมูลจากคุณตามานะ
คุณตามานะก็ถือว่าเป็นคนเก่าแก่ในพื้นที่อายุเจ็ดสิบหกแล้วค่ะ
ใช่แล้วนี่ดูสิตอนที่รถอะ รถกระบะผ่านนี่คือ โอ้โห
ใช่คือคุณตาบอกแบบนี้ว่าเสาไฟมาก่อน
สะพานมาสร้างช่วงห้าปีหลัง
สะพานคงจะเป็นของเอกชนก็คือเจ้าของบ่อเลี้ยงปลานั่นแหละ
เขาสร้างสะพานไว้จะได้เป็นทางเข้าออกพื้นที่แต่ตาเองก็งง
ทำไมไม่เขยิบสะพานมาหน่อยนะจะได้ไม่ตรงกับเสา
ทีนี้พอหน่วยงานรัฐเองมาสร้างถนนเรียบคลองชลประธานเชื่อมต่อกับสะพาน

แต่ว่าตอนนี้คุณมันไม่ใช่แค่ของชาวบ้านแล้วคนต่างถิ่นเริ่มมาแล้ว
ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุ

ดูข่าวไทยรัฐแล้วนะจริงต้องได้คำตอบนะ

เสาไปเลยหรือว่ากั้นเป็นเกาะกลาง

คุณบุ๊คแต่ว่ามันไม่ได้แบ่งครึ่งกลางพอดี
ไหมฝั่งหนึ่งมันจะแคบฝั่งหนึ่งมันจะกว้างกว่า

ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ต้องไปตามเรื่องนี้แหละ

ถามผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบำรุงรักษาระบบจำหน่ายดีกว่าค่ะ
คุณนาธีถิ่นวงแย

ก็เขาบอกแบบนี้บอกว่าได้รับมอบหมายจากผอเขตการไฟฟ้านครหลวงสมุทรปราการนะ
ให้ลงมาตรวจสอบแล้วนี่ค่ะภาพเมื่อเช้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
เขาบอกว่าจริงน่ะเสาไฟนี้มีมาตั้งแต่ปี สี่สิบ
ครับ ตอนนี้ หกหก อุ้ย ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ
สะพานเนี่ยมีการปรับปรุงเมื่อก่อนมันเป็นสะพานไม้ตอนนี้มันเป็นสะพานคอนกรีตแล้ว
จริงก็ต้องหารือกันก่อนถ้าหารือกับการไฟฟ้านครหลวงก่อนมันไม่เป็นปัญหาหรอก
ทีนี้พอมีปัญหาแบบนี้มันจะไม่ปลอดภัยกับคนที่ใช้รถใช้ถนน
การไฟฟ้าเขาบอกว่าเขาก็ต้องย้ายเสาไฟออกจากจุดเดิมให้
แต่เดี๋ยวต้องปักเสาใหม่ไว้ทั้งสองด้านของสะพานนะ
ใช้เวลาคงหลังจากนี้ก็อีกสักประมาณสิบ
วันนะคะ ถ้าตามหลักการโดยแท้จริงเนี่ยครับก็คือเมื่อ วางแผนหรือว่าออกแบบในการสร้างสะพานมาแล้วเนี่ย
ถ้ามาประสานงานกับไฟฟ้านะครับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยพิจารณาเรื่องการย้ายตำแหน่งไป
ลักษณะนี้เนี่ยก็จะการไฟฟ้าก็จะเร่งดำเนินการให้การไฟฟ้านครหลวงนะครับก็จะมาดำเนินการ
โดยการปักเสานะครับบริเวณข้างสองต้นนะครับแล้วก็ยกเลิกเสาต้นนี้ออกให้
นะครับ ก็ดำเนินการก็ คร่าวๆไม่น่าจะเกินสิบวัน
คุณดิฉันว่านะถ้าเกิดจะเขยิบไปหน่อยไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องระยะห่าง
เพราะฉะนั้นทำยังไงรู้ไหมเดี๋ยวเขาจะปักไว้สองด้านที่ว่าไม่ใช่สองฝั่งคลองนะ
แต่ว่าสองด้านซ้ายขวาเนี่ยค่ะ เอาตรงกลางที่คุณผู้ชมมองเห็นออก ซ้ายขวาของสะพานนี้ตรงโคนสะพาน
ฝั่งหนึ่งไปอยู่ขวามือของคุณผู้ชมสุดขอบจออีกฝั่งหนึ่งไปอยู่ซ้ายมือของคุณผู้ชมสุดขอบจอ
แต่มันไปติดบ้านคนอื่นด้วยเหมือนกัน ติดแต่ว่าบ้านนั้นเขาเสียสละคุณ
บ้านของคุณสุริยะวงเจริญเขาบอกว่าไม่เป็นไรเอามาปักหน้าบ้านผมได้เลย
เดี๋ยวอย่างน้อยมันจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุ
มันเกิดเหตุอันตรายขึ้นมานี่พี่สุริยะพี่สุดยอด
ยินดีอนุญาตเสียสละพื้นที่หน้าบ้านให้ปักเสาไฟ
ยังไม่ขวางที่จอดไม่ใช่ว่าย้ายจากกลางสะพานไปอยู่กลางที่จอดของพี่เขามันก็ไม่ใช่
พี่เขามาชี้จุดคุยกับเจ้าหน้าที่เลยว่างั้นเอามาเลย
ครับ ก็ขอบคุณพี่ด้วยนะคะ ทีมข่าวของเราไปตามเรื่องแก้ปัญหาให้แล้วนะฮะ
ถ้าเกิดยังไม่ออกข่าววันนี้ป่านี้มันคงมันคงอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
หรือว่าอีกนานแหมเสียงเบาเลยพวกเรา